เอามาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะสำหรับกรณีที่คนขับรถแท็กซี่สีเหลืองค่ะ
ขับรถไปแล้วก็ไปจอดที่ลานจอดรถของเทศบาลตะบนบางม่วงเนี่ยนะคะ
จังหวัดนนทบุรีหลังจากนั้นค่ะถือเหล็กลงมาเลย
เหล็กแหลมเนี่ยนะคะไปแทงยางรถยนต์ที่เขาจอดอยู่ในลานจอดรถตรงเนี้ย
เสียหายไปห้าคันนะคะ คลิปกล้องวงจรปิดมันบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมด
หลังจากคนขับรถแท็กซี่รายนี้ก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็หลบหนีไป
ทีนี้ครอบครัวค่ะเห็นคลิปคลิปนี้เป็นข่าวพ่อไง
พ่อพ่อเป็นคนทำลูกสาวต้องออกมารับผิดชอบนะคะ
ก็เลยนัดผู้เสียหายทั้งหมดค่ะซึ่งทั้งหมดก็เป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลบางม่วงนั่นแหละ
มาเจอมาพูดมาคุยต่อหน้าตำรวจภูทรบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
เมื่อวานนี้คุยไม่พอก็จะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับเจ้าของรถทั้งห้าคันด้วยเนี่ยนะคะ
คือเหตุการณ์มันย้อนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือสี่กันยายนค่ะ
นางนิทราประเสริฐรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางม่วง
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเป็นเจ้าของรถหนึ่งในห้าคันที่ถูกแทงยางจน เสียหายพังเนี่ยนะคะ
มาพูดคุยด้วยมาคุยต่อหน้าตำรวจกับลูกสาว
แล้วก็บอกว่าก็พอใจแหละที่ลูกสาวผู้ก่อเหตุรับผิดชอบค่าเสียหาย
แต่ตัวเธอเองก็เห็นใจครอบครัวผู้ก่อเหตุ
เพราะมาทราบข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิต
และเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง
และครอบครัวจะต้องตามไปรับผิดชอบไปเสียเงินชดใช้ค่าเสียหาย
อยากให้ทางครอบครัวก็เป็นห่วงนะ
อยากให้ทางครอบครัวพาเขาไปรักษาตัว
ถ้าไปตามตัวเจอนะตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอนะคะ
และคอยดูแลให้ดีนะคะจับมือเป็นกำลังใจ

อยากจะให้ให้ดูแลให้ให้ดีมากกว่านี้นะคะ
เพราะว่าถ้ารักษณะแบบนี้มันจะเป็นภัยกับคนอื่นนะคะ
นอกจากว่าจะมาทำกับ ทางทางทางเราคือทางเทศบาลตำบลวังม่วงแล้วนะคะ
ก็กลัวว่าจะไปมีปัญหาให้กับผู้โดยสาร
หรือว่าถ้าเกิดว่าแกกลับไปขับรถอีกนะคะ
เพราะว่าแกมีเหล็กที่หน้า แหลมนะคะลักษณะ
กลัวว่าจะไปมีปัญหากับผู้โดยสารนะคะ
ก็ยังไงก็อยากให้ครอบครัวดูแลกันนิดนึงนะคะ
คนขับรถแท็กซี่สีเหลืองคันนี้
หลังจากที่ก่อเหตุแทงยางเสียหายไปห้าคัน
ตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้นะ ลูกสาวบอกเป็นทุกข์มากเลย
เป็นทุกข์เพราะหาตัวพ่อไม่เจอติดต่อก็ไม่ได้
ไม่รู้ว่าพ่อไปอยู่ไหนเป็นห่วงมากเนี่ยนะคะ
แต่ได้ข้อมูลนิดเดียวเกี่ยวกับพ่อก็คือหลังจากที่พ่อก่อเหตุ
เอารถแท็กซี่ไปคืนสหกรณ์แล้วก็หายตัวไปเลย
นอกจากนี้นะคะเขาอยากขอโทษแทนพ่อ
ที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้เสียหายทุกคน
วิงวอนถ้าพ่อได้ดูข่าวอยู่มามอบตัวกับตำรวจหน่อย
ตอนนี้ทางบ้านก็เดือดร้อนนะต้องตามเคลียร์เงิน
และบอกว่าหลังจากนี้ไม่มีไม่มีเงินเคลียร์แล้วใน
เพราะว่าในอดีตก็เคยก่อเหตุ
ไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะกับเพื่อนบ้านตอนนั้นอยู่แถวดาวคนอง
พอทะเลาะกับเพื่อนบ้านวางเพลิงเพื่อนบ้าน
แล้วไฟมันก็ลามมาไหม้บ้านตัวเอง
เสียหายไปหมดตอนนั้นก็เสียเงินจ่ายค่าเสียหาย
ชดใช้ค่าเสียหายให้กับคู่กรณีซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเยอะแล้ว
แล้วก็ต้องมาตามชดใช้ค่าเสียหายครั้งล่าสุด

แต่ว่าอย่าลืมนะพาไปรักษาพาไปทานยา